ไปที่จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง
เขาบอกว่าการทาลานข้าวนะครับ
ด้วยการนวดนวดข้าวเนี่ย
นั่นเด็กนะครับแต่ว่าการนำขี้ควายนะครับ

มาทาร้านค่าเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละครับ
นี่คือนับวันจะหายากเต็มทนนะครับ
นี่คือบรรยากาศของ
การแข่งขันทาลานวดข้าวแบบโบราณด้วยขี้ควายสดนะครับ
ที่จัดแข่งขันในงานประเพณี
วันสู่ขวัญธัญหารและสรรพสัตว์
หรือว่าสู่ขวัญเข่าซุ่มปากเล่าเช่าหน้าดูนมาสั่นเด้
ที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
งานนี้ก็สร้างความสนุกสนานให้กับทั้งผู้ชมและผู้เข้าแข่งขัน
ที่เป็นวัยกลางคนขึ้นไปมาจากเก้าตำบลในอำเภอนาดูล
ชิงรางวัลที่หนึ่งนะครับเป็นรางวัลเงินสองแสนบาทจากนายอำเภอ
ทุกทีมก็อาศัยทักษะโบราณกันเต็มที่
เพราะปัจจุบันแทบไม่มีการทาลานด้วยขี้ควายสดกันแบบนี้นะครับ
พอได้สัญญาณน้ำก็เทขี้ควายน้ำมาละลายขี้ควายครับ
ก่อนจะใช้เท้าย่ำและเลงทาทั่วพื้นที่ที่กำหนดไว้
ใช้ไม้กวาดปัดให้เรียบรอให้แห้ง
ทีมไหนเสร็จก่อนและหน้าเรียบดีก็คว้ารางวัลไปเลยนะครับ
แต่ผู้สื่อข่าวของเราไม่ได้ส่งผลชนะ
ว่าใครแพ้ใครชนะใครชนะเลิศนะครับ

นอกจากนี้ยังมีการปล่อยปลาไหลและแยะ
คืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติอำเภอนาดูนด้วย
สำหรับประเพณีสู่ขวัญข้าวตุ้มปากเหล้า

ที่สืบทอดกันมาแต่ยาวนาน
สร้างขวัญกำลังใจให้แก่เศร้าหน้า
สร้างความสามัคคีให้ชุมชน
ทำกันในช่วงหลังเกี่ยวนำข้าวขึ้นสู่ยุ้งฉางนะครับ
นี้มีนายธนิตอเนกวิทย์นะครับรองประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกร
มาเป็นประธานยกปราศาสตร์มงคลที่ทำจากไม้ไผ่
ขึ้นตั้งบนกองข้าวเปลือก
จากนั้นพรามประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญพระแม่โพศพ
มีหมอแคนลำบายสีสู่ขวัญ
แล้วก็มีการสู่ขวัญข้าวขึ้นแบบนี้นะครับ

ก่อนที่จะให้ประธานได้พิธีร่วมทาลานนวดข้าว

มีการพัดวีทำพิธีบวงสวง
มีข้าวมีอะไรต่างมากมาย

ใครขึ้นหลายแท้ นี่แหละครับวิถีชีวิตของชุมชนชาวอีสานนะครับ

เป็นวิถีชีวิตของชาวอีสานนะครับ

เขาบอกว่าการทาลานข้าวแบบนี้นะครับ

โอ้โหเราอาจจะอยู่ในเมืองมากไปหน่อยนะ
นี่ถึงให้พี่ทิศเป้เอามาฝากกันนี่ไง

สมัยอยู่อเมริกาน้องดาวยังไม่เคยเห็นใช่ไหม?

เล่าให้ฟังการทาลานข้าวแบบนี้นะครับ

แถวบ้านไม่มีค่อยมีปูนไม่มีลานกว้าง
ก็ต้องแบบว่าหน้าทำเกี่ยวข้าวเสร็จปั๊บ
เตรียมตัวต้องทำลานให้มันเรียบ

บางครั้งควายกำลังเงืองด่าขึ้นนะครับ

เราต้องรีบวิ่งไปเอาขี้ควายแบบนั้นเลยนะ

กินก็จะมีประมาณสักสองสามสัปดาห์จะอยู่

พอทำแห้งก็เหมือนกับปูน
อ๋อ เอาขี้ควาย มาแทนปูน แล้วก็สัปดาห์ที่สามที่สี่มาข้าวก็เสร็จที่เกี่ยวมาเออใช่ครับ เหมือนฉาบ

วิถีชีวิตแบบนี้นะฮะจะมีให้เห็นในทั่วไทยนะครับ

ถ้าใครมีมุมมองไหนก็บอกกันได้นะครับ
ทักทายกันมาหรือว่าหามุมแบบใหม่ว่า
นี่ของแปลกของดีแบบนี้ในประเทศไทยยังมีอยู่